หอมหวานลูกไก่เอ้าคุณพี่

นี่มาจากต้นขนุนตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ค่ะ
เดินออกมาจากข้างนอกถนนนะคะ เพิ่งเลิกกัน

วันนี้มีทุเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

ไม่ไม่ทราบว่าจะมีก้านยาวหรือก้านสั้นคะเนี่ย

อยากจะ ได้ อุ๊ย ตายแล้ว ดีจังเลย อยากจะ ยืด ได้ขยายได้ ใช่
พ่อค้าพอจะมีก้านยาวๆ

เป็นผู้ชำนาญเรื่องก้าน

น่าจะก้านปานกลาง

ทุเรียนค่ะ เอางี้เดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเอาก้านยาวสักสองสามลูกขอ
เนื้อฟูไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
โอเคเดี๋ยวไปนั่งรอด้านหลังก่อนละกัน
ตกับทางผู้ใหญ่บ้านตรงนี้

ให้เดี๋ยวเลือกให้ ทำไมมีเรื่องทุเรียนฮะทำไม

ช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่

ตอนนี้ผลผลิตทุเรียนก็ออกลูกเยอะ
ต้องเอามาขายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพายุฤดูร้อน
เดี๋ยวผลผลิตเขาล่วงหล่นลงมาโอ้โหเสียดาย
เพราะว่าทางกรมบุตุเขาก็ประกาศมาแล้วนะครับ

ที่สำคัญก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเน้นภาคอีสาน
ถ้าหากดูภาพนี้ก็คือเป็นเลด้านะครับตรวจสอบลักษณะการตกของฝน
สังเกตว่าตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มฝนที่จะมาตกในช่วงของพายุฤดูร้อน
อยู่แถวบริเวณตอนล่างของประเทศจีนก็หลังจากนี้จะค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะเข้าสู่เมืองไทยของเราและตอนนี้เองสภาพอากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้แดดจะร้อนแรงแต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นแล้ว
ความชื้นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับฝนก่อนหน้านี้ไปตกแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่ใต้
จากภาพถ่ายเราเทียมตรงนี้จะสังเกตว่าเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาก่อตัวบริเวณ
พื้นที่ตอนกลางประเทศไทยแล้วก็ภาคตะวันออกแล้ว
ใครที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดก็ตรวจดูฟ้าดูฝนด้วยเฉพาะ
โดยเฉพาะช่วงเย็นอาจจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ส่วนอุณหภูมิอย่างที่ได้บอกไปว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องนับไปเลย
จนถึงช่วงสงการจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิร้อนที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูร้อนมา
ก็คาดการณ์ว่าช่วงที่อุณหภูมิร้อนสุดจะอยู่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมง
จะเป็นช่วงที่ความร้อนที่เกิดจากการสะสมพลังงานมาตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ
แผ่ออกมาก็จะทำให้อากาศร้อนและที่สำคัญความชื้นที่เข้ามาก็จะทำให้รู้สึกร้อนมากกว่าเดิม
ซึ่งความชื้นบางครั้งความร้อนปกติอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาความชื้นเยอะหน่อยอาจจะเกือบ สี่สิบ องศาได้
นี่ก็ต้องระวังและที่สำคัญครับใครที่ทำสวนทำไร่รวมไปถึงใครก็ตามแต่นะครับที่ในบ้านเนี่ยนะครับมีต้นไม้เยอะๆอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะอย่างที่บอก อากาศร้อนจัดลมก็ยิ่งแรงนะครับเมื่อเกิดพายุฤดูร้อน
วันนี้มีวิธีที่จะทำให้ต้นผลไม้ต่างๆนะครับที่อยู่ในบ้านเราต้นไม้ต่างๆ สามารถที่จะทนทานต่อลมได้
อย่างแรกก็คือต้องปลูกต้นไม้บังลมไว้สักหน่อยนะครับลดแรงของลมที่จะพัดมาตัดกิ่ง
ให้มีลักษณะเนี่ยนะครับไม่แผ่ขยายไปเยอะนะครับเพื่อที่จะลดกำลังของแรงลมนะครับ
อย่างที่สามก็คือใช้เชือกเนี่ยนะครับโยงกิ่งโยงต้นเพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักนะครับ
อย่างที่สี่ใช้ไม้ค้ำยันอย่างที่ห้าทยอยเก็บผลไม้ที่แก่เอาออกมาก่อน
เพื่อที่จะไม่ทำให้ผลผลิตที่จะ ออกผลผลิตต่อไปเกิดการล่วงหล่นลงมาเสียหายจากพายุลมแรง
เดี๋ยวมาดูวิธีเลือกทุเรียนหน่อยนะครับเขาบอกวิธีเลือกทุเรียนเนี่ยนะครับมีแบบนี้ครับถ้าเกิดอยากได้ทุเรียนเปลือกบางๆเนี่ยนะครับให้ดูที่หนามครับหนามจะแหลมถ้าหากอยากได้ทุเรียนแก่เนี่ยนะครับให้ดูที่หนามจะห่างๆกันและที่สำคัญครับ
ถ้าเกิดปลายหนามยิ่งเป็นสีน้ำตาลแห้งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแก่มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับทุเรียนแก่จะ

ก็จะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพแบบที่เราต้องการด้วย

เดี๋ยวแปดโมงเนี่ยเดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า
ในช่วงสงกรานฟังดีใครที่จะไปเที่ยวน้ำสงกราน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงนี้ครับผม
สวัสดีครับเดี๋ยวขอไปขายทุเรียนก่อนแล้วกัน

สเปคเยอะมากเลยนะฮะ เอาไปหาดู